เชื่อว่าชาวพุทธหลายคนก็น่าจะรู้สึกแบบนี้
เพราะว่าพระกับไพ่มันไม่ใช่สิ่งที่จะต้องอยู่คู่กัน
ให้ดูภาพนี้ค่ะเนี่ยเห็นไหม
คนสองคนที่แต่งตัวเนี่ยคล้ายพระพูดแบบนี้ก่อน
แล้วก็มีคารวาสหนึ่งคนเหมือนกำลังเล่นไพ่อยู่เห็นไหมคะ
เขาบอกว่าทั้งพระทั้งโยมกำลังลุ้นอยู่เลยนะ
เอ๊ะลุ้นว่าจะป๊อกไม่ป๊อกเนี่ยนะฮะ
นี่ค่ะภาพนี้ก็ถูกแชร์ในโลกโซเชียลมีเดีย
แล้วก็บอกว่าคนในภาพเป็นอดีตพระอธิการรูปหนึ่ง

บอกว่าพระที่กำลังลุ้นไพ่นั่งจิบเบียร์
คือพระอธิการเจ้าอาวาสวัดแห่งหนึ่งที่อำเภอเวียงสา
ทีนี้ค่ะนักข่าวของเราก็เลยไปถาม

ชาวบ้านบอกว่าจริงเรื่องนี้มันเป็นเรื่องดังเรื่องใหญ่นะ

ใช่เป็นเรื่องจริงที่ว่าคือพระนั่นคือพระจริง
ท่านเจ้าอาวาสยอมรับค่ะว่าภาพที่แชร์กันในโลกโซเชียล
เป็นภาพเก่าตั้งแต่ก่อนเข้าพรรษาปีหกสี่
แล้วเหตุการณ์ไม่ได้เกิดขึ้นในอำเภอเวียงสาจังหวัดน่านนะ
เป็นวัดอีกแห่งหนึ่งในอำเภอนาน้อย
แล้วที่ประชุมหมู่บ้านเขาก็รับไม่ได้กับพฤติกรรมแบบนี้
ทีนี้พระรูปที่อยู่ในภาพที่มีการแชร์กัน
บอกว่าขอเวลาห้าวันเดี๋ยวจะลาศิกขา
แต่ไม่ยอมเซ็นหนังสือยอมรับนะให้ถ้อยคำยอมรับเท่านั้น
ชาวบ้านก็ถามทำไมยังไม่ยังไม่ลาศิกขาเลยวันนี้

พระท่านบอกว่าขอเวลาห้าวันนะ
เพราะว่าสุนัขที่พระท่านเลี้ยงไว้ที่วัดเนี่ย

เวลาในการดูทั้งแม่หมาลูกหมาก่อนนะ
เดี๋ยวอัตมาจะลาศิกขาเองอีกห้าวันข้างหน้าครับ

เจ้าคณะอำเภอเวียงสาจังหวัดน่านพระมหาเกรงไกรอหิงสโก
ก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อด้วยแหละ
บอกว่าตอนนี้ทางสำนักเจ้าคณะอำเภอได้รับเรื่องร้องเรียนมาแล้ว
ให้ทางเจ้าคณะผู้ปกครองตรวจสอบพฤติกรรม
เดี๋ยวลองฟังเสียงเจ้าคณะอำเภอหน่อยค่ะ กระบวนการร้องเรียนที่เขาได้กระดูกภาพมา เขาก็ทำตามหน้าที่ ตามที่ได้รับ แต่ แต่ในกระบวนการ กระบวนการตรวจสอบนี่คือเรื่องเงินนี่บอกว่าได้มีปัญหา ก็บ่มีปัญหาเพราะว่าทั้งเป็นเจ้าบ้านเป็นบ่ว่าเคลียร์กันก็ได้แต่ว่าขอเอาเรื่องเก่ามาประมวลแต่ว่า
มันเป็นเรื่องร้องเพราะมันบ่มีหลักฐานอย่างเนาะคือบางกรณีที่เขาส่งผ่านสำนักพุทธนี่เนาะเขาก็จะดำเนินการในส่วนของเขา แต่ถ้าเขาไปสู่กระบวนการทางสงฆ์เนี่ยเขาก็จะต้องรอว่าคณะสงฆ์ตัดสินอย่างไร เนี่ยค่ะทางเจ้าคณะอำเภอเนี่ยบอกแบบนี้
ทีนี้ตอนนี้ทางเจ้าคณะอำเภอรับสำนวนการสอบสวนมา
ก็สรุปว่าพระรูปดังกล่าวเนี่ยละเมิดจริยาพระสังคาธิการ

ส่งให้เจ้าคณะจังหวัดพิจารณาแล้วด้วย
ส่วนความผิดอีกฐานหนึ่งก็คือการกระทำที่เป็นโลกวัชชะ
ตอนนี้อยู่ในระหว่างการสอบนะคะว่าจะดำเนินการยังไง
วัดที่เกิดเหตุเนี่ยก็ต้องมีการสอบสวนต่อไปด้วยนะคะ ครับ